คุณผู้ชมคะยังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณจอนนี่มือปราบกันได้ไหมคะ
หลังจากที่เขามีการไลฟ์ระหว่างทางไปโรงพยาบาล
ร้องไห้ตลอดทาง ที่บอกว่าแม่ยายแล้วก็ลูกสาวเนี่ยถูกรถชนได้รับบาดเจ็บ อืม ค่ะ
ณเวลานั้นคุณผู้ชมหลายคนก็ส่งกำลังใจให้นะคะตลอด
แล้วก็เวลานี้เนี่ยแม่ยายกับลูกสาวก็ยังรักษาตัวอยู่
แต่มันมีคลิปที่มีการเผยแพร่ออกมาว่า
เหมือนกับเขาเนี่ยไปแสดงอาการโวยวายอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมานะคะ
แล้วก็เป็นเสียงโวยวายที่อยู่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะที่จังหวัดอุบลราชธานี
เสียงเนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตแหละคุ้นแหละว่าน่าจะใช่เสียงของคุณจอนนี่มือปราบแน่ๆ
เพราะวันนั้นเนี่ยก็มีการไลฟ์ด้วยนะคะระหว่างทางที่นำตัวนำส่งตัวทั้งแม่ยายเองแล้วก็ลูกเนี่ยนะคะไปรักษาที่โรงพยาบาล
เนี่ยมีการตะโกนเสียงดังลั่นเลยค่ะร้องไห้ฟูมฟายออกมาคือจับใจความอะไรมากไม่ได้เลยค่ะ
คนแถวนั้นเนี่ยรวมถึงพยาบาลเนี่ยเอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยตกใจและต้องหยุดทุกอย่างเลยแล้วก็มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีคนโวยวาย
ทีนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยเขาถามว่ามาโพสต์ทำไมเพราะว่าเป็นเพจของหมอขอบ่นหน่อยเถอะ นะมาโพสต์เอาไว้แล้วระบุข้อความแบบนี้ว่า ค่ะ
โรงพยาบาลฝากมาว่าเออทำตัวไม่น่ารักมากร่างบ่อยจนชิน เหตุการณ์คือลูกสาวยังไม่ทันลงจากรถก็ไปด่าเร่งเวรเป อืม
และเจ้าหน้าที่ให้รีบมารับไม่ให้เขามีเวลาได้แต่งตัวป้องกันโควิดซึ่งลูกนะคะก็เสี่ยงสูงมาก
หัดใจเย็นทำตัวแบบคนปกติบ้าง ไม่ใช่มาถึงก็เรียกร้อง วี ไอ พี ทุกอย่าง
ทุกคนต้องเอาใจทุกอย่าง นี่คือตามข้อความที่เขาระบุไว้ในคลิปที่ถูกเผยแพร่นะคะ
เวลาต่อมาค่ะคุณผู้ชมคะดาบตำรวจยุทธพงศ์ค่ะหรือจอนนี่มือปราบเขาก็อัดคลิปลง เฟซบุ๊ก ของตัวเอง
อัปเดตอาการของลูกสาวแล้วก็แม่ยาย ก็มีการบอกนะคะว่าล่าสุดเนี่ยลูกสาวลืมตาได้แล้วค่ะ
รู้สึกขยับตัวได้แล้วแต่ว่ายังต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ
หมอยังต้องให้การดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนแม่ยายค่ะก็มีเลือดออกในสมอง
อาการก็หนักอยู่นะคะแขนขาหักทั่วไปก็ยังทรงตัวค่ะ
ยังคือต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์เหมือนกันนอกจากนี้นะคะ
จอนนี่ค่ะก็ยังได้พูดถึงคลิปที่เขาเนี่ยไปโวยวายที่โรงพยาบาล
พอมันมีคลิปออกมาแบบนี้ก็มีหลายฝ่ายเหมือนกันที่โจมตีเขานะคะ
เขาก็บอกว่าตอนนั้นน่ะ ความที่ว่าเขาเป็นห่วงทั้งลูกสายแล้วก็แม่ยายมากๆ
ก็เลยสติหลุดไปทำอะไรไม่ถูกก็อยากจะขอโทษทุกคนแล้วก็ขอโทษเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ

ต้องตั้งสตินะคะก็พอเข้าใจทั้งสองฝ่ายแหละค่ะ
คือฝ่ายหนึ่งพยาบาลแพทย์พยาบาลเขาก็ต้องเตรียมพร้อมเต็มที่
แต่ว่าคุณจอนนี่เองก็คงตกใจก็ต้องการความช่วยเหลือนะคะ